กันเลยกับที่จังหวัดชนบุรีครับโจเดือดนะฮะมีปัญหากันนัดเคลียร์ใจกันพอไปถึงปุ๊บยังไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงปาระเบิดใส่รถไฟไหม้แบบนี้เลยครับ
คุณผู้ชมดูดิ รถจักรยานยนต์อะคือเหมือนเขาเตรียมมาเป็นระเบิดเพลิงอะ
ระเบิดเพลิงคือพอมาถึงปุ๊บปึ้มเลยมันก็มีน้ำมันใช่ไหม
ก็เลยไหม้รถแบบนี้เลยตีหนึ่งครับที่ผ่านมา
ตำรวจสพนปลือต้องเข้าไปเพราะว่ามันไปเจอรถจักรยานยนต์ถูกไฟไหม้แบบนี้
แล้วมีคนบาดเจ็บด้วยครับอันนี้ตึกแถวที่กำลังมีการก่อสร้าง
ยังไม่มีคนอยู่นะครับในพื้นที่อำเภอหนองปลืออ่า
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงรถจักรยานยนต์เนี่ยถูกเพลิงไหม้ไปหนึ่งคัน
เหลือแต่ซากเป็นต่อตะโกเป็นเศษเหล็กแล้วมีคนเจ็บ
เป็นเยาวชนอายุเพียงสิบหกปีครับถูกไฟลวกตามแขนขาแล้วก็บาดเจ็บไป
กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลรถยนต์อ่า
รถจักรยานยนต์เนี่ยไม่เหลือชิ้นดีแล้วทีนี้ไปถามเพื่อนคนเจ็บบอกว่า
ตัวเองเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มากันเป็นกลุ่ม
ซึ่งขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมา เจ็ดแปด คัน
พอมาถึงก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลย โดนปลาระเบิดเพลิงใส่ก่อน

ก็เลยไฟไหม้ท่วมแบบนั้นเพื่อนเองก็บาดเจ็บด้วยครับ
ใส่ระเบิดที่เป็นน้ำมันนะครับ พวกผมเป็นกลุ่มครับ ก็เยอะอยู่ครับ เคยมีเรื่องครับ เรื่องแบบท้าต่อยกัน หนูเข้ามากี่คน เยอะนะ เราเคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนไหม แสดงว่ารู้ตัวใช่ป่ะคนที่ทำเนี่ย ผมรู้ครับ ตอนนี้ตำรวจก็สอบปากคำเพิ่มเติมเพราะว่ากลุ่มผู้บาดเจ็บเป็นกลุ่มเดียวกันกับอาทิตย์ที่แล้วที่
ก่อเหตุควงปืนนะฮะอาวุธครบมือยกพวกไปไล่ทำร้ายคู่อริริมหาดพัทยาจำได้ใช่ไหม
ภาพนี้ที่ชาวบ้านเขาโอ้โหวุ่นวายกันไปหมดเลยตอนนั้นคนแตกตื่นกันไปหมดแล้วมีคนเจ็บสองคน
แล้วก็กลุ่มเนี้ยที่โดนทำร้ายล่าสุดเนี่ยมาสอบปากคำนะฮะ

อันนี้ก็เป็นความความอะไรอะคึกคะนองของวัยรุ่นสองกลุ่มที่ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมานะครับ ค่ะอืมยัง